ก็คือหน้าหนึ่งมาลัยไทยรัฐของเรานั่นเองค่ะ
ทุกวันอาทิตย์นั่นเองจะมีสาวมาโชว์ความเซ็กซี่ขยี้ใจด้วย
อย่างที่บอกไปว่าสะกดทุกสายตาผู้อ่านแล้วก็ผู้ชมด้วยนะคะ
โดยเฉพาะหนุ่มคอลัมป์นี้เลย

ทุกช่วงสิ้นปีของเราค่ะจะมีการมาตัดสินนะคะ
จัดอันดับกันหน่อยว่าเอ๊ะห้าอันดับใครจะแบบเซ็กซี่จะแซ่บที่สุดในปีที่ผ่านมา
ติดตาม อย่าเลย จะมีน้องเฟื่องอยู่ในนั้นหรือเปล่า
หอบเอาความสวยแซ่บเซ็กซี่สถานสวงพ่วงลีลาแม่สคริปต์เขียนมาแซ่บจริง
วดโฉมขึ้นหน้าหนึ่งว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในคอลัมป์ดังประจำวันอาทิตย์นะคะ
อย่างมาลัยไทยรัฐตามภาษาคนมีดีก็ต้องโชว์
ครบปีแล้วนะคะถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ในช่วงโค้งสุดท้ายของศักราชนี้
จะต้องมีการจัดอันดับว่าโชมสครานคนไหนที่จะถูกยกให้เป็นสุดยอดมาลัยไทยรัฐค่ะ
เช่นเดียวกันกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะกำลังจะผ่านพ้นไปในอีกไม่กี่วัน
แหมชอบจังเหลือเกินนะโฉมสครามเนี่ย
นี้ค่ะวัดผลจากปริมาณความแซ่บแล้วก็ยอดวิวทางเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
มี ห้า อันดับไปดูกันซิอันดับ ห้า เป็นใคร
เริ่มที่อันดับที่ ห้า ต้องบอกว่าเธอคนนี้สลัดผ้าแล้วตกใจเหมือนกัน
ดูเป็นสาวร่างเล็กนะคะแต่ว่าคุณจอยชนทิชา

มาเงียบๆนักแสดงสาวที่กลับมาแจ้งเกิดได้อย่างสวยงามจากการสวมบทบาทเป็นนางร้ายจอมแอบแบ๊ว
แรงเงาไงตอนนั้น โอ้ โห สุดยอดอืมจำได้ จำได้

ถูกต้องนิตยสารดังนะคะเห็นแววความเซ็กซี่ซุกซนที่ซ่อนอยู่ในตัว
ก็เลยทาบทามให้เธอมาขึ้นปกนะคะ ถึงแม้เจ้าตัวจะถ่อมตัวว่าภาพที่ออกมาเนี่ยดูใสๆหวานๆมากกว่า ค่ะ อืม
อยากให้กล้องนี้ตัดภาพมาดูหน้าเฟื่องระดามาก
อันดับที่สี่นะคะแม้จะไม่ใช่สาวที่ทรงโตค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าพอจับทางได้ถูกสลัดลุคดูโอวัยใสมาเป็นสาวเซ็กซี่สวยวัยสะพรั่ง
ใครล่ะจ๊ะมดจ้ามดนับประพัฒน์นะคะทำได้ดีไม่มีที่ติเลย
พร้อมกับท่วงท่าและลีลาการโพสต์ยวนใจเลยทีเดียวเขาบอกงั้น
ทำเอานุ่มเนี่ยตาปลอยตาละห้อยหามดกันเป็นแถวเลยจ้า
เขาออกมาแนวแบบเซ็กซี่ขึ้นนะโตขึ้นแล้วก็ปรับลุคไป
เขาแบบออกกำลังกายไง ใช่สูงด้วยนะคะ
อย่างมาที่อันดับที่สามค่ะสาวคนนี้แม้จะแต่งงานไปแล้ว
แต่ดีกรีความฮอตไม่มีตกเลยเอาใจพระเอกไม้เรือได้อย่างอยู่หมัดนะคะ
คุณวุ้นเส้นวิริฒิพานั่นเอง โอ้โห เซ็กซี่สุดๆเลย
เซตที่ถ่ายให้กับนิตยสารแพรวเนี่ยแซ่บซีดชนิดที่คุณสามีเห็นแล้วก็แบบ
ซูซ่าเลยทีเดียวครับชา คิดบอก สวยจริง สวยมากๆค่ะ
ต่อกันที่อันดับที่สองบ้างนะคะเอมมี่กลิ่นปฐุมค่ะ
คนนี้ก็มีแฟนแล้วเหมือนกันอ้าวนอนซะแล้วง่วงเหรอคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของหนุ่มเหลือเกิน
ที่พระเอกซีซีวัตรผู้เป็นสามีเนี่ยใจกว้างค่ะอนุญาตให้ภรรยาคนสวยมาถ่ายแบบแบบ
งานนี้เห็นเรือนร่างบวกกับลีลาการโพสต์ท่าของสาวเอมมี่แล้ว
หนุ่มพากันร่ำว่าแม่เสียดายจังไม่น่ารีบแต่งงานเลย
อิจฉาคุณซีกันเป็นแถวเลยนะคะ
และดาราสาวที่ถูกยกให้เป็นสุดยอดมาลัยไทยรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แก่
มิ้นท์นัทวรานั่นเองค่ะโอ้เธอคนนี้ไม่น่าเชื่อเลยซ่อนรูปเหมือนกัน
สร้างเซอร์ไพรส์ค่ะลุกขึ้นมาสลัดผ้าถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำครั้งแรก
ให้กับนิตยสารดังแน่นอนทันทีที่ภาพเธอปรากฏอยู่บนแผงหนังสือ
เกลี้ยงค่ะขายดิบขายดีนะคะทำเอาหนุ่มถึงกับร้องโอ้โห
เขาบอกว่าภายนอกเนี่ยเธอดูเรียบร้อยเรียบนะฮะแต่ว่าภายในไม่เรียบ
จะต้องถูกจารึกไว้บนถนนสายแห่งความเซ็กซี่นี้ไปอีกยาวนานเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ ก็ทั้ง ห้า อันดับสวยมากค่ะ